แน่นอนว่าข่าวใหญ่เมื่อวานนี้ที่ไทยรัฐทีวีของเราก็มีการถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะฮะ
นั่นก็คือการแถลงผลสรุปคดีน้องชมพู่ของผบตรคนใหม่บิ๊กปั๊ดพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขนะครับ
เข้ามารับตำแหน่งแค่วันเดียวก็เปิดผลงานออกมาแบบอลังการ
ลังการมากเพราะว่าคนจับตารอดูมากตลอดบ่ายจนตอนบ่ายสองโมงครึ่ง
ที่นั่งโต๊ะแบบนี้ตั้งแผงเลย ครับ
แหลงความคืบหน้าเรื่องนี้ ใช่นะฮะ พูดถึงชัดเจน
หลากหลายประเด็นนะคะ หลายคนก็นั่งฟังนะฮะนั่งฟังอยู่นาน
แต่พอจบหลายคนก็เกาหัวแกรกเหมือนกัน
ดิฉันดูอยู่ดิฉันก็อ้าว อ้าว เหมือนคืบหน้าที่บางคนบอกว่า
นี่คืบหน้าแล้วใช่ไหม คืบหน้าที่บางคนบอกอาจจะทราบหมดแล้ว
บางคนบอกว่าเป็นคืบหน้าที่ไม่คืบหน้า เออนะฮะ
แต่ว่าพบตรก็แถลงเต็มที่นะฮะแล้วก็เปิดผลสรุปคดีน้องชมพู่
เพราะว่ามีสำนวนหนาเก้าร้อยสิบแปดหน้านะครับ
นำทีมแถลงผลการสอบสวนคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ซึ่งเสียชีวิตวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมก่อนพบเป็นศพวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม
ทางนี้บรรยากาศการแถลงนะฮะก็มีลุงพลนายชัยพลวิพามีป้าแตน
ก็เดินทางมาร่วมรับฟังด้วย
ในกลุ่มก็จะมีหมอปลานั่งอยู่ข้างป้าแตน
แล้วก็มีทนายอีกคนซึ่งเป็นผู้สังเกตการนั่งอยู่ข้างหมอปลา
อกจากนี้ก็มีทนายโนบินะนั่งอยู่ข้างลุงพล
ก็เดินทางกันมาจากบ้านกกอกที่มุกดาหาร
ก็มากันตั้งแต่เช้านะครับแล้วก็พอถึงเวลาที่แถลง
ก็เข้ามาร่วมรับฟังพบตรด้วย
บอกหน้าตาเคร่งเครียดนะฮะใจจดใจจ่อในการรับฟังนะครับ
พบตรระบุเรื่องของสำนวนชนะสูตรพลิกศพ
สิ่งที่สำคัญคือพบว่าน้องชมพู่
ไม่สามารถเดินขึ้นภูเหล็กไฟได้ด้วยตัวของน้องเอง
ด้วยเหตุผลทั้งหมด แปด ข้อ แปด ประการ
เช่นเส้นทางที่ยากลำบากในการขึ้นเขา
ที่เกินขีดความสามารถของเด็กสามขวบ
ให้เห็นเหตุผล แปด ข้อที่ระบุถึงผลสำนวนชนะสูตรนี้

เกี่ยวกับเรื่องของการที่น้องชมพู่
ไม่น่าจะเดินขึ้นเขาได้ด้วยตัวเอง
เพราะว่าทั้งไกลทั้งร้อนทั้งยากลำบาก
เรื่องพลังงานในร่างกายที่น้องทานอาหารไปไม่เท่าไหร่ด้วยเนี่ยนะคะ
ขาดน้ำขาดอาหารไม่น่าจะไปถึงจุดนั้นได้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพ่อแม่หรือว่าญาติหรือว่าใครก็ตาม

ค่ะน้องกลัวความสูงกลัวที่มืดกลัวป่าด้วย
ใช่ค่ะเรื่องสภาพศพที่เปลือยกาย
ว่าน้องไม่มีทางถอดเสื้อผ้าได้เอง
เข้าใจง่ายนะ เข้าใจง่าย เข้าใจง่าย
แล้วก็อ้างอิงหลักฐานจากนักวิชาการที่ตรวจสอบ
แล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องต่างเหล่านี้
อันนี้คือสิ่งที่น้องชมพู่กิน
ไข่เจียวสามคำ น้ำส้มหนึ่งขวดเนี่ยนะฮะ
ไม่น่าจะเป็นพลังงานให้น้องขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้นะครับ
จากประเด็นตรงนี้พ่อแม่ของน้องชมพู่
ที่นั่งดูผ่านการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี
พ่อแม่น้องชมพู่ก็อยู่ที่บ้านกกอกแหละ
ไม่ได้เดินทางไปไหนนั่งรับฟังการแถลงอยู่ที่บ้านนะครับ
บอกกับทีมข่าวบอกว่าก็เป็นไปตามที่แม่ยืนยัน
แล้วก็คิดมาตลอดว่าต้องมีคนพาน้องขึ้นไปบนภูเหล็กไฟแน่นอน
อันนี้ก็เราก็ตัดไปตัดมาให้คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะ
ตำรวจกำลังแถลงลุงพลก็นั่งฟังการแถลงที่สโมสรตำรวจ
พ่อแม่ของน้องชมพู่ก็นั่งฟังอยู่ที่บ้าน
แล้วก็ตัดเป็นประเด็นไปนะครับ
ส่วนประเด็นที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญระบุว่า
เวลาที่เกิดเหตุคือเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไป
น่าจะอยู่ช่วงระหว่าง เก้านาฬิกาสิบเอ็ด นาที ถึง เก้านาฬิกาสี่สิบเก้า นาที
โดยเป็นการอ้างอิงเวลาที่น้องชมพู่ดูคลิปวีดีโอในโน้ตบุ๊กคลิปสุดท้าย
จนกระทั่งเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเก้า นาทีก็อ้างอิงจากข้อมูลการใช้โทรศัพท์
ที่น้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่ใช้เฟซบุ๊กเป็นเวลาสุดท้ายด้วย
ก่อนที่จะรู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไป
จึงยืนยันว่าน้องชมพู่ได้หายตัวไป
ในช่วงเวลา เก้า นาฬิกา สิบเอ็ด นาที ถึง เก้านาฬิกา สี่สิบ เก้านาที ก่อนจะพบ ว่าน้องชมพู่หายตัวไปจึง ยืนยัน ได้ว่าน้องชมพู่ ได้
เรื่องห่วงเวลามันก็มีส่วนสำคัญ
กลายเป็นประเด็นเจ็ดนาทีหายไปไหน
มันเป็นประเด็นคาใจสำหรับลุงพลด้วย
ใช่นะฮะเดี๋ยวเจ็ดนาทีอะไรนี่ว่ากันนะครับ

ส่วนช่วงเวลาการเสียชีวิตของน้องชมพู่
พบตรเปิดเผยออกมาบอกว่าแพทย์นิติเวศ
พบว่าสภาพภายในศพของน้องชมพู่เริ่มเน่า
และพบหนอนแมลงวัน ขนาดมิลลิเมตรได้ประเมินจาก สภาพการเน่าของศพ

ช้อนชัยปากรูจมูกและคอ
และจากการทดลองการเน่าของเนื้อหมูเอามาเปรียบเทียบกัน
เปรียบเทียบถึงระยะเวลาการเติบโตของหนอน
ก็พบว่าเนื้อหมูเน่าเร็วกว่า
เพราะอากาศบนภูเหล็กไฟร้อนกว่า
ใช่คือมีการเปรียบเทียบเอาเนื้อหมูไปแขวนไว้จุดที่ใกล้

มัน เน่าเร็ว กว่า การที่แบบ อยู่ ตีน เขาหรือ อยู่ด้าน ล่างเนี่ย บริเวณ จุด พักศพบนภูเหล็กไฟจะมี อัตรา เร่งในการ สร้าง

ปรากฏว่าเนื้อหมูที่เอาไปแขวนไว้บนภูเหล็กไฟ
ปรากฏมันเน่าเร็วเพราะอากาศมันร้อนอบอ้าว
ใช่ ค่ะ ดัง นั้นจึงอิง ไปถึง กรณีศพ ของน้องชมพู่ การนำ หนอน ที่จับได้ไปสอบสวนพิสูจน์
ว่า น่าจะ เน่า แล้ว ก่อนเน่า เสีย ชีวิตเมื่อไหร่เป็น แมลงวันหัวเขียว ชนิดเฮมิ ไพ เรเลีย ซึ่งการเจริญเติบโ
ดังนั้นตำรวจสรุปไว้แบบนี้น้องชมพู่เสียชีวิต
ถ้าไม่ในช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง พฤษภาคม
ก็จะเป็นในช่วงบ่ายของวันที่ สิบสาม พฤษภาคม
หรือในช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตรงนั้น
ใช่คือกรอบเวลาก็คือ สิบสอง พฤษภาคมตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่ง
ไปจนถึง สิบสาม พฤษภาคมบ่ายสองโมงครึ่ง

ระหว่าง สิบสองถึงสิบสาม พฤษภาคมบ่ายสองโมงครึ่ง
ใช่ นี่เราก็ทำให้คุณผู้ชมได้เห็นกราฟิก

ค่ะทีนี้เรื่องของสาเหตุการเสียชีวิตกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ก็จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีร่องรอยบาดแผลตามร่างกายหลายจุด
แต่ทีนี้บาดแผลต่างเนี่ยนะ
ไม่พบบาดแผลที่มันจะเพียงพอทำให้น้องเนี่ยเสียชีวิตได้
คือไม่มีบาดแผลไหนมันเป็นบาดแผลชะกัน
หรือบาดแผลใหญ่มากพอที่ทำให้เสียชีวิต
แล้วก็ดูร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศก็ไม่มีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วย อันนี้ก็สรุปมาจากผลชันสูตรเดิมนะของ สองโรง พยาบาล ใช่ ค่ะ
สรรพสิทธิประสงค์กับนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ก่อนหน้านี้ในช่วงที่เราติดตามคดี

ใช่เพราะว่าเป็นรายงานชนสูตรของแพทย์ที่ออกมา
บอกว่าระบุสาเหตุการเสียชีวิตไม่ได้เนื่องจากศพเน่า
ทีนี้ก็ยังบอกอยู่เลยว่ามันเป็นไปได้สูงนะ
ที่น้องชมพู่จะเสียชีวิตจากการขาดพวกน้ำอาหาร
เนื่องจากสภาพเน่าในผิวหนังเน่าน้อย
กว่าการเน่าในอวัยวะภายใน

ก็ไม่พบอาหารในกระเพาะอาหารด้วย
นอกจากพบตรเป็นผู้แถลงแล้วนะฮะ

ซึ่งพบตรก็แบ่งหน้าที่ให้แถลงข้อมูลด้วยนะฮะ

พันธุ์ตำรวจเอกพระเด็จงามละม่อมผู้กำกับการหนึ่ง
กองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ก็พูดถึงคดีน้องชมพู่นะคะว่า
ได้สอบพยานจำนวนสามร้อยแปดสิบสี่ปาก
นำเข้าสำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบปากค่ะ
แบ่งเป็นสอบปากคำผู้เชี่ยวชาญสิบสามปาก
เก็บวัตถุพยานสำคัญในที่เกิดเหตุ หนึ่งร้อยสิบสาม ชิ้น
โดยพบวัตถุพยานในที่เกิดเหตุที่สำคัญจำนวนสิบหกชิ้น
สำนวนเนี่ยนะคะความหนาเก้าร้อยสิบแปดหน้า
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าน้องชมพู่เนี่ยไม่ได้ขึ้น
เดินขึ้นไปตายบนภูเหล็กไฟเอง
มีคนอุ้มขึ้นไปอย่างแน่นอน ครับ
อีกส่วนหนึ่งที่มีการแถลงและหลายคนก็สนใจ

เป็นข้อมูลที่เราอาจจะต้องศึกษาเชิงลึกนะ

พันธุ์ตำรวจเอกวาธีอัศวุฒิมางกุล
หัวหน้ากลุ่มงานตรวจเลือดชีวเคมีและเขม่าวดินปืน
สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ที่พบข้างศพน้องชมพู่ในที่เกิดเหตุ
บนภูเหล็กไฟที่เก็บผมมาได้สามสิบหกเส้น
ผลการตรวจสอบพบว่าทั้งสามสิบหกเส้นเนี่ย
เป็นเส้นผมของน้องชมพู่จริง
โดยถูกมีดตัดวางไว้
ยืนยันว่าจำนวนเส้นผมสามสิบหกเส้นที่พบ
ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นของคนร้าย
เพียงแต่ยืนยันว่าเส้นผมที่พบ
เป็นของน้องชมพู่เท่านั้น
อันนี้คือในส่วนของเส้นผมสามสิบหกเส้นที่เคยเก็บได้
แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่เราติดตามข่าวติดตามคดีมา
ตำรวจก็เคยยืนยันเรื่องนี้มาอยู่แล้ว
ว่าผมทั้งหมดตรงนี้เป็นของน้องชมพู่
แล้วก็น่าจะถูกคนร้ายตัด
เพราะน้องไม่มีทางที่จะตัดผมได้เอง
แล้วก็ในส่วนของพบตรมีการพูดเพิ่มเติม
ในการแถลงพลตำรวจเอกสุวัสดิ์พบตร.

โดยมีการเก็บเส้นผมจากที่เกิดเหตุ
แต่เส้นผมทั้งหมดไม่พบรากผม

เช่นแม่ป้ายาย
ก็จะยืนยันตัวบุคคลได้

คือมีเซลล์รากผมมันถึงจะตรวจวิธีการนี้ได้
และยืนยันว่าเป็นผมของใครระบุเจาะจงเข้าไปเลย
ทีนี้พอเกิดจากการถูกตัดมันไม่มีรากผม

ใช่นะฮะซึ่งผมเหล่านั้นอาจจะเป็นของชมพู่
ซึ่งชมพู่เนี่ยก็เป็นทายาทของแม่ใช่ไหม
แล้วก็เป็นหลานของยายอะไรอย่างนี้เป็นหลานของป้าของน้า
สายแม่มีใครบ้างมีคุณยายสมควร
มีป้าแตนใช่ไหมมีแม่มีน้าตายมีน้าฝน
ครับแต่พบตรบอกว่าทั้งหมดทั้งมวล

อันนี้คือถ้าบางคนฟังแค่ถ้อยแถลงตรงนี้
เดี๋ยวจะตีความไปว่าคนร้ายเป็นผู้หญิงหรือเปล่า

ไม่ได้ระบุมีคนพุ่งเป้าไปถามป้าแตนแล้วไง
ก็ใช่ไงประเด็นนี้ต้องศึกษาดีนะ
พอแถลงข่าวเสร็จ คือตอนแถลงข่าวนะครับ
พบตรเนี่ยก็เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนถามไปพร้อมๆกันด้วย ใช่
คำถามไหนตอบได้ก็ตอบคำถามไหนตอบไม่ได้ก็ไม่ตอบ
คำถามสำคัญที่พบตรถูกถามแล้วไม่ตอบ
เพราะมีคนถามว่าคนร้ายทำคนเดียวหรือเป็นขบวนการ
ผบตรบอกผมไม่ขอตอบ
มีผู้ต้องสงสัยทั้งหมดกี่คนครับท่าน ผมไม่ขอตอบ
การตายของน้องชมพู่เกิดจากจงใจหรือพลาดพลั้งไม่ตั้งใจ
ผมยังไม่ขอตอบ แต่ทั้งหมดทั้งมวลผมไม่ทิ้ง
เพราะคดีนี้มีอายุความ ยี่สิบ ปี
และที่สำคัญนะฮะยังไม่เลิกสืบสวนไม่ว่าจะกินเวลานานเท่าไหร่
ตำรวจจะไม่แขวนคดีขอให้คนร้ายที่ยังอยู่ นอนเครียดต่อไป

เราก็พยายามถามพบตรแสดงว่าทราบคนร้ายแล้วเหรอ
ทราบคนร้ายแล้วใช่ไหมยืนยันคนร้ายได้ใช่ไหม
พบตรบอกไม่ตอบ เพียงแต่เรารู้ว่ามีการกระทำ

นี่ไงคือบางอย่างก็ไม่สามารถพูดได้
แต่เอาจริงพอตอนแถลงเนี่ยนะเราก็จดจ้องอะ
รอดูสีหน้าสีตาทั้งลุงพลทั้งหมอปลา
คือนั่งอยู่แถวหน้าเลยค่ะคุณผู้ชม
คือลุงพลเขาก็มีการจดอะไรใส่กระดาษเหมือนกันนะ

ใช่เพราะว่ารู้สึกว่าด้านข้างของลุงพลก็คือทนายโนบิเนี่ย
ก็อาจจะมีการจดข้อมูลแล้วก็เตรียมที่จะถามพบตรด้วย
แต่ปรากฏว่าพบตรไม่ได้เปิดโอกาสให้ถาม
เพราะว่านักข่าวก็บอกว่าพบตร.
คือตอนนี้ลุงพลก็อยู่ที่นี่นะครับลุงพลก็จะมีคำถาม
ถามพบตรบอกว่าคงไม่ได้ให้ถาม

ก็ต้องให้ทุกคนถามพ่อแม่น้องชมพู่เขาก็ชมอยู่
ก็ไม่ได้ถามเพราะพ่อแม่เขาอยู่ที่มุกดาหาร

ตอนที่ลุงพลจะถามผบตรค่ะ ครับ
คงไม่นะครับเดี๋ยวถามไปถามนอกรอบแล้วกัน

ก็เดี๋ยวถามก็ถามทางเจ้าหน้าที่นะครับครับ

ก็ปิดโต๊ะแถลงตรงนี้ทันทีนะครับ

บอกว่าถ้าสื่ออยากรู้อะไรเดี๋ยวไปถามกันนอกรอบ
นอกรอบนั่นหมายถึงนอกจากพบตรแล้วถามตำรวจที่เกี่ยวข้องในคดีได้
แต่ทีนี้นะฮะหลังจากแถลงเสร็จนะครับทีมข่าวก็จับจ้องไปที่ลุงพลเหมือนกัน
ทุกคนทุกสื่อจ่อไมค์สัมภาษณ์ลุงพลเลยนะ
ถามว่าลุงพลกังวลอะไรไหมนะฮะลุงพลบอกว่าไม่กังวลอะไรเลย
แต่เท่าที่ฟังแถลงข่าวเนี่ยจริงอยากจะถามผบตรหลายข้อ
แต่ไม่มีโอกาสเลยก็เลยฝากคำถามผ่านสื่อนะครับ
คือหมอปลาก็พูดอยู่ข้างหลังบอกว่า อ้าว ลุงพล ลุงก็ฝาก คำถามไปที่สื่อเลย ใช่ ใช่ ฝากสื่อไปเลย
เพื่อซื้อไปถามให้นะฮะ
ก็นี่แหละครับจึงฝากคำถามผ่านสื่อว่า
ตามที่ทางพบตรแถลงเรื่องของการตรวจเส้นผม
ที่บอกว่าเป็นของทางผู้หญิงนั้น
นั่นแสดงว่าลุงพลไม่เกี่ยวแล้วใช่ไหม

จริงแล้วผมก็ไม่อยากกังวลใจอะไรมากนะครับ
เพราะว่าเท่าที่ได้ฟังแถลงแล้ว
ท่านไม่ได้เปิดโอกาสให้เราได้พูดให้เราได้ถาม
ซึ่งประเด็นที่เราอยากจะถามมันก็เป็นประเด็นไม่ยาวครับ
สั้นตอบสองสามคำให้ชื่นใจก็โอเคครับ

ฝากทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่างวันนี้
ซึ่งผมได้ได้ยินจากตัวท่านพบตรเองว่า
ผลการตรวจดีเอนเอนะครับ ตรงกันเฉพาะผู้หญิง
ฝ่ายแม่เท่านั้นซึ่งไม่เกี่ยวกับลุงอยู่แล้ว
อันนี้ก็ต้องฝากถึงทุกคนที่ดูข่าวนะครับ
ก็คือใครที่บอกว่าลุงเป็นผู้ต้องสงสัย
ท่านผบตรก็บอกแล้วว่าไม่ได้ระบุว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัย
แสดงว่าทุกคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเป็นผู้บริสุทธิ์ทั้งหมด

ทีนี้ไมค์ก็ไปจ่อที่ป้าแตนแล้วฮะ
แตนเป็นผู้หญิงนะฮะแล้วก็เป็นญาติสายแม่ของน้องชมพู่อีกต่างหากนะครับ

ก็ถามว่ากังวลใจอะไรหรือไม่นะฮะ
ก็ต้องอยู่ที่เรื่องของการตรวจเรื่องของการพิสูจน์นะครับ
เมื่อถามว่าป้าแตนก่อนหน้านั้นได้ไปสัมผัสกับน้องชมพู่หรือไม่
แตนบอกว่ามีการสัมผัสก่อนหน้า
ที่ไม่ใช่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม และก็ไม่ได้ขึ้นเขาภูเหล็กไฟด้วย
อันนี้ก็เป็นการตอบคำถามของสื่อมวลชนนะฮะ
หลังจากที่ทั้งลุงพลและก็ป้าแตนรับฟังการสรุปการแถลงจากผบตรแล้ว
หมอปลาล่ะฮะหมอปลาบอกว่า
ส่วนตัวเองยังอยากให้พบตรสละเวลาฟังคลิปเสียงของผม
คลิปเสียง ห้าสิบเก้า นาทีที่ผมนำไปยื่นเป็นหลักฐาน
เผื่อว่าจะช่วยสืบสวนอะไรได้บ้าง
ตอนที่แถลงข่าวนักข่าวก็ถามแทนหมอปลาเหมือนกัน
ถามว่าพบตรได้ฟังคลิปเสียงจากหมอปลาหรือยัง

ก็ตอบว่า เหมือนไม่ได้ฟังเหมือนเหมือนไม่นำมาฟัง อันนั้นไม่เกี่ยวกัน
อะไรอย่างนี้หรือว่ามันแยกต่างหากหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเราก็ไม่แน่ชัดว่าพบตรได้ฟังหรือไม่ฟัง
มันไปรวมอยู่ในสำนวนอะไรแล้วหรือเปล่า
หรือว่ารวมอยู่แล้วก็ไม่รู้ทั้งหมดทั้งมวล
แต่ว่าก็ยังคาใจหมอปลาอยู่ว่าหมอปลาถามถึง
พบตรได้ฟังคลิปเสียงบ้างหรือยังนะครับ
คุณผู้ชมครับเราขออนุญาตสรุปสั้นนิดหนึ่ง
ถึงการแถลงของพบตรเมื่อวานนี้นะครับ
ก็ผบตรยืนยันว่าเป็นการแถลงความคืบหน้า
ไม่ใช่การแถลงปิดคดี
เพราะวันก่อนมันมีคำออกมาว่าพบจะแถลงปิดคดีหรือเปล่า
ก็สื่อก็ไปโปรยหัวไปว่าแถลงปิดคดี
ถ้าปิดคดีมันหมายถึงว่า ผู้ก่อเหตุเลย จบเลยรู้ตัว
ใช่แต่ทีนี้ก็ยังเดากันอยู่เลยว่า
การแถลงนี้มันจะออกมาในหน้าไหน
มันจะเป็นการปิดมันจะเป็นการพัก
มันจะเป็นการสรุปหรือยังไง

จากผลการสอบสวนสืบสวนทั้งหมด
ถามว่าพักพบตรบอกแล้วว่าไม่พัก

เพราะยังไงก็ตามก็ต้องทำการสืบสวนต่อ
อายุความ ยี่สิบ ปีจะสืบสวนนานแค่ไหนก็ต้องทำต่อ
แล้วก็บอกว่าเป็นการแถลงความคืบหน้า
เพื่อให้ทราบว่าตลอดสี่เดือนตำรวจทำอะไรไปถึงไหน
ซึ่งจากข้อมูลและพยานหลักฐานคดีนี้มีการตั้งข้อหาว่าหนึ่ง
พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปจากบีดามันดา
วงเหนียวกักขังเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
ซ่อนเร้นเคลื่อนย้ายทำลายและอำพรางศพ

แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะคะที่ตำรวจย้ำก็คือว่าเขาเชื่อว่าน้องชมพู่
ไม่ได้เดินขึ้นภูเหล็กไฟเอง
อาจจะมีใครบางคนพาขึ้นไปเป็นการกระทำด้วยทางตรงหรือทางอ้อมนะคะ
ซึ่งก็เป็นเหตุให้เสียชีวิต
ดังนั้นเนี่ยคนนั้นต้องรับผิดชอบ
อันนี้ก็คือมีการตั้งข้อหาเอาไว้ด้วยนะคะ
ก็คือเรื่องของภาคผู้เยาว์นวงเหนียวกักขังแล้วก็ซ่อนเร้น
แต่ตำรวจบอกว่าแม้ว่าจะมีการตั้งข้อหาไว้แล้ว
ตอนนี้ก็ยังหาผู้กระทำผิดไม่ได้
เพราะยังไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะออกหมายจับ

แต่ทีนี้เนี่ยคุณชิวนักข่าวของเราคุณอะไรนะคุณภูริพัฒน์
คุณภูริพัฒน์บุญนินถามเลย นั่งหน้าเลยอยู่ใกล้ๆกับลุงพลเลยนะฮะ ใช่
ค่ะก็ถามใส่ไมค์เป็นคำถามแรกเลยนี่แหละ

พบตรกรณีที่ลุงพลตกเป็นจำเลยของสังคม
แนวทางการสืบสวนจนถึงขณะนี้
คือก็เลยอยากรู้ว่าลุงพลเนี่ยยังเกี่ยวข้องกับคดีไหม
ขอถอนคำว่าผู้ต้องสงสัยจากตัวผมได้ไหมจากตัวลุงพลได้ไหม
ให้ลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ในคดีนี้ได้ไหม
แต่ทีนี้ผบตรถามกลับมาบอกว่าอะก็ต้องไปถามคนที่ตั้งตำแหน่งนี้ให้
พบตรใช้คำนี้ ก็ใครตั้งตำแหน่งนี้ให้
เพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้คือเขาเรียกว่า
เนื่องจากตอนนี้ยังไม่มีพยานหลักฐานพอที่จะตั้งข้อหาใคร
แล้วก็ไม่สามารถบอกได้ว่าสงสัยหรือไม่สงสัยใคร
คือตำรวจยันนะบอกว่าไม่ได้เคยว่าว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัย
หรือใครตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดี
ใช่ดังนั้นคนที่ตั้งตำแหน่งนี้คือใครล่ะ
ก็ไปถามเขาสิว่าให้เขาถอนออกจากตำแหน่งนี้ได้หรือไม่

เท่าที่ฟังเมื่อวานพบตรก็เหมือนยอมรับว่า
คดีคือมีความยากนะครับเพราะว่ามีกระแสต่างที่ถูกสร้างขึ้น
รวมทั้งมีการทำลายน้ำหนักพยานนะครับ
พบตรพูดมาแบบนี้ทำลายน้ำหนักพยาน
ก็เลยเกิดคำถามจากสื่อว่า ใครทำลายน้ำหนักพยาน
เกี่ยวกับการตายของน้องหรือไม่
พบตรบอก ไม่ขอตอบ ยังไม่ขอตอบ อืม
เรื่องของการทำลายน้ำหนักพยานเนี่ย ค่ะ
คือคงมีอยู่ในสำนวนแต่พบคงไม่บอก
นี่ไงแล้วก็ถาม ต่อว่าเอ๊สงสัยใครเป็นพิเศษไหม การ ตัดสินใจ
บตรก็บอกว่ามีแต่พูดไม่ได้
อืมยืนยันว่าไม่เลิกสืบสวน
แล้วก็ฝากบอกถึงคนร้ายก็ขอให้นอนเครียดต่อไป
ดิฉันอยากฟังเสียงตรงที่ผบตรบอกว่าให้คนร้ายนอนเครียดต่อ

ก็มีความหวังลึกๆอยู่ครับถึงบอกเราไม่ทิ้ง
นะครับก็ขอให้คนร้ายที่ฟังอยู่นะครับ
ขอให้ท่าน นอนเครียดต่อไป นะครับเพราะเรายังไม่เลิก
อืมตัดช็อตไปนิดหนึ่งไปดูที่บ้านของแม่น้องชมพู่หน่อย
ตอนที่ทางด้านพบตรพูดแบบนี้นะฮะว่า
คนร้ายที่ฟังอยู่ขอให้นอนเครียดต่อไป

นี่แม่น้องชมพู่พ่อน้องชมพู่นะฮะ
ยิ้ม ลักษณะ เหมือนยิ้มชอบใจ ยิ้มกริ่มค่ะ
ซึ่งแม่บอกว่าชอบมากกับคำพูดของผบตรตรงนี้นะฮะ

ชอบมากค่ะ คือมันก็ตรงอะนะ
ถ้าเกิดว่าใครทำผิดคนนั้นก็ต้องเครียด
แม่แล้วหลังจากนี้แม่ยังตั้งความหวังไว้เท่าเดิมไหม
เท่าเดิมค่ะแม่จะหวังเท่าเดิมทุกวัน
จะไม่หวังมากขึ้นหรือน้อยลง
ถ้าเกิดวันหนึ่งเราหวังเราหวังมากๆนะ แม่รู้ว่าผิดหวังมันจะเป็นยังไง

ก็ทางพบตรก็บอกว่า

แม้ว่าตามระเบียบตำรวจถ้าดำเนินคดีใครไม่ได้
ในหนึ่งปีต้องส่งสำนวนให้อายการ

จะมีอายุความถึงยี่สิบปี

ดำเนินการไปตามหลักกฎหมาย

ที่มีการแถลงแล้วก็ทีมข่าวของเราก็

แล้วก็ทางฝั่งของแม่ชมพู่ด้วยนะครับ

ตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคมหกสาม
จนถึงวันนี้เมื่อวานนี้๑๔๔วัน

กว่าจะมีหลักฐานชี้ชัดผูกมัดคนร้าย